มาถึงเรื่องราวของป่าบ้างดีกว่า

โอ้โหไม่รู้ว่าช่วงนี้เนี่ย
เป็นปีทองของครอบครัวพี่แจ๊ดชวนชื่นกับภรรยามาก
คือเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเราเพิ่งนำเสนอข่าว
ว่าครอบครัวนี้เขาหอบเงินกว่ายี่สิบล้านไปปลดหนี้บ้านทุกหลังแล้วใช่ไหมคุณผู้ชม
ล่าสุดคุณสามีค่ะพี่แจ๊ดชวนชื่นค่ะ
ปล้ำมากพาคุณศรีภรรยาไปถอยรถหรูป้ายแดง
อันนี้ทำตามคำสัญญาที่เคยให้ไว้กับภรรยาเมื่อแปดปีที่แล้วนะ
เขาบอกว่าถ้าหากว่ามีเงินเมื่อไหร่เนี่ยจะซื้อรถให้เลย
หลังจากที่คุณแจงถูกยึดไปถูกคุณแม่ยึดไป
คุณผู้ชมลองไปดูคลิปความสายเปย์ของป่าแจ๊ดดูสิจ๊
เขากำลังบอกวิธีการใช้รถไง
ปีที่ผ่านมาพูดตรงเลยนะไม่เคยมีรถเป็นของตัวเอง
เวลาที่จะซื้อของตัวเองเขาก็จะพูดว่า

จนจนแล้วกลับมารวยอีก

แปดปีเนี่ยวันนี้จะเป็นวันของแล้ว

มีเงินแล้วมีเงินอีกมีเงินแล้วมีเงินอีก
ปีที่รอคอยพี่แจ๊ดบอกเราจะทำตามสัญญา
เอานะนะคะได้ทำตามสัญญาแล้วก็มีความสุขกันทุกท่วนหน้าคุณผู้ชมค่ะ